มีการเคลียร์ใจหรือมีติดใจอะไรบ้างนะคะแบงค์บอกเลย
ไม่มีครับผมก็รักทั้งสองคน
เลยนะพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะผมก็รักน้อง
คุณเหมือนเดิมค่ะเอาไปฟังน้องแบงค์เลยค่ะโอ้ย หลังจากที่เราต่อยเสร็จเราก็ได้คุยกันเราได้ทำความเข้าใจกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่เราเราได้แลกเปลี่ยนกันว่าเราซ้อมมาเป็นยังไงแล้วคือเราก็ให้กำลังใจกัน
ผมก็ขอโทษน้องเขาเพราะว่าสิ่งที่เราทำบนเวทีมันก็ คือ คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะทำขนาดนั้น
แต่ว่าพอมันถึงจังหวะที่เราต้องทำมันเป็นเกม

พี่แล้วผมก็ยอมใจน้องเขามากที่น้องเขากล้าที่จะมาอยู่ในโปรเจกต์นี้
อมใจน้องแบงค์ มันไม่ได้มีอะไรติดใจกันนะ
คุณผู้ชมเนาะสองคนเขาเคลียร์กันเรียบร้อย
แต่ว่าตอนนี้แบงค์ฮิตมากกับซิกแพคของนางนะคะ
เพราะว่าต่อยมวยนี่ใหญ่โตเบอร์เหอะละเทอเลยค่ะ